ข่าวนี้คุณรัศมีแขเนี่ยบอกเลยว่าต่อให้ห่างกันกับแฟนจากสถานการณ์โควิดแต่เธอก็
หัวใจใกล้กันนิดเดียวนั่นเองนะคะเขาเปิดมุมมองความรักของเขาแบบคิดบวกพลังบวกนะคุณผู้ชม
แม้จะต้องห่างกับแฟนหนุ่มเป็นระยะเวลาหลายเดือนแล้วแต่ไม่มีผลกับความรักคุณผู้ชม
เพราะว่าอยู่ด้วยความเข้าใจนะคะเข้าใจกันดีแล้วก็รักกันดีมากเลย
ส่วนชีวิตตอนนี้เขาบอกว่าเอาจริงเขาก็พอจะหาความสุขจากในชีวิตประจำวันนี้แหละค่ะ
มีความสุขสนุกกับการเลี้ยงหลานชายสุดน่ารักอย่างน้องปกป้องลูกของคุณแม่ต้นหอมเพื่อนซีนั่นเองค่ะ
ทางแขกับสามีเนี่ยได้มีความสุขที่สุดนะฮะได้เขาเรียกว่าทำหน้าที่ของเราเองนะฮะในการแสดงความรักต่อเขา
เพราะฉะนั้นความรักของแขถ้าคนจะถามมันไม่ใช่แค่คนสองคนนะฮะมันเป็นครอบครัวฮะมันมันมันใหญ่มาก
เราทุกคนก็ได้เข้าใจแล้วก็มีความสุขนะฮะกับตรงนี้ดี
ถ้าเข้าใจชีวิตอะไรทุกอย่างก็เป็นเรื่องง่ายหมด ใช่ พี่แขกเขาน่ารักเนาะ ใช่แล้วค่ะคุณผู้ชม